บรรยากาศการหวานแหหาปลาการกุศลของชาวบ้านที่มหาสารคามกันหน่อย
บรรยากาศคึกคักสุดเลยค่ะ

วนซืนโฮแซวหลายคักอีหลีอีลอกระดอกกระเดีย

แล้วคุณดูบรรยากาศที่บึงน้ำแห่งนี้มันแบบอลังการมากจริง
มันเป็นสระน้ำหนองสาธารณะแห่งบ้านหนองโกตะบนหนองโกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสาร

แล้วเขาก็หมายถึงต้นไม้

ก็เขียวไปหมดมันธรรมชาติ ธรรมชาติ
แล้วแต่ละคนก็ปักจุดปักพิกัดจุดที่ทำมาหากินของตัวเอง
ของแท้เลยทีเดียว เออคือแต่ละคนน่ะ มากด้วย คือถ้าอยู่ใกล้กันมันจะมีปัญหา

แหหวั่นใส่แหคนอื่น
จะได้คนมาแทนนะสิ
ชาวบ้านแต่ละคนเขาไม่ธรรมดาเขาเป็นเซียน
เป็นเซียนปลาคุณผู้ชมคุณชนะครับ
เดินทางกันมาจากแต่ละที่แต่ละแห่งกว่าห้าร้อยคน
มาร่วมมหากรรมจับปลาการกุศลนะ
เขาจะนำรายได้เนี่ยไปพัฒนาหมู่บ้านวัดและโรงเรียนค่ะ
เซียนปลาแต่ละคนก็จะนำอุปกรณ์การจับปลาที่แตกต่างกันไป

บางคนเอาแหนี่แหละนะมาจับปลาเพราะมันได้เยอะไงนะก็อุ้ย

ปลาที่ชาวบ้านจับได้ก็มีหลายชนิดนะ
อย่างเช่นปลานวลจันทร์ นะปลาตะ ชื่อชื่อดี

ปลานินปลานินปลายี่ส
ปลาบึก ปลาบึกนี่ชอบเข้าฟิตเนส อันนั้นบึก อันนี้ปลาบึกแล้วคุณชนะคุณเคยเห็นปลาบูชนเขื่อนไหม

หน้ามันก็จะงูแมบ
ชั่งกิโลนี่เป็นสิบโลเลยค่ะคุณ

เพราะมันมีตัวที่ใหญ่กว่านั้นคือน้ำหนักสูงสุดอยู่ที่สี่สิบกิโลกรัม
รัม ถ้านำไป ขายนะคุณชนะคุณใบตองลองคำนวณดูตายแล้วสี่สิบ กิโลกรัม
มีรายได้เนี่ยนะคะเกือบสองพันบาท
ธรรมดาที่ไหน ค่ะคือบางคนบอกโอ้ไม่ขายก็เอาไปทำกินก็ได้เหมือนกันโอ้ กำไรเน้นเน้น
และจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้เผื่อใครชอบการตกปลานี่นะ
น้องน้ำแห่งนี้เป็นน้องน้ำสาธารณะพื้นที่กว่าสิบไร่ค่ะ
ทางคณะกรรมการหมู่บ้านเขาก็จะเปิดให้ชาวบ้านนำมาทอดแห
คิดค่าธรรมเนียมคนละห้าสิบบาทเท่านั้น แต่ถ้าใครไปยืนบนแพร่กลางน้ำคิดเพิ่มสองร้อยบาท
แต่ถ้าใครอุปกรณ์ดูยิ่งใหญ่กว่านั้นคือบนเรือ
มีเรือไปเนี่ยคิดสามร้อยบาทเฮ้ยเต็มที่ก็สาม
เต็มที่สามร้อยแต่คุณหาปลาได้เป็นพันคุ้มไหมล่ะคุ้มคุ้ม
แล้วรายได้ที่ได้ก็คือเอาไปบูรณวัดพัฒนาหมู่บ้านและโรงเรียนนะคะ
แล้วเขาคำนวณออกมาแล้วนะว่ารายได้ทั้งหมดจากการที่จัดงานนี้ขึ้นมา
มีงบประมาณมูลค่าอยู่ที่ ห้าหมื่น บาท

ห้าหมื่นบาทนี้ก็จะนำไปพัฒนาชุมชนต่อไปนะคะ
ส่วนปลาก็เป็นกำไรของชาวบ้าน

ได้ทานปลาสดจากหนองน้ำกันแบบนี้นะ